คุณผู้ชมค่ะใครอยากตัดผมฟรีแล้วได้บุญด้วยขยับมาทางนี้เลยโดยเฉพาะวันนี้ วันเด็กแห่งชาติแบบนี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขามีช่างตัดผมคนหนึ่ง เขาออกมารับตัดผมฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์แลกกับอะไรรู้ไหมคุณกอดอุ่นๆสักครั้งเท่านั้นค่ะ อ้อ ครับ อืมอะไรครับ?
นี่ค่ะคุณ เป็นแบบช่างตัดผมจิตอาสาต้องใช้คำนี้นะคะ เพราะว่าเขาออกมาบริการตัดผมฟรี ใครอยากตัดผมฟรีมารอตรงนี้เลย ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ร้านนี้ชื่อร้านว่า อ่าฮะ
เขาก็ขนช่างตัดผมทั้งร้านเนี่ยมากันแน่นเลยพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาครบเซตนะคะ
มาให้บริการตัดผมกับนักท่องเที่ยวแบบฟรีไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียเวลาเดินเข้าร้านเลย
ถามว่า ไม่เอาเงินแล้วเอาอะไรอะคุณพี่เขาบอกว่าขอแค่กอดอุ่นๆแลกกับการตัดผมให้ฟรีๆแค่นั้นเอง

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ช่างตัดผมก็คือช่างเอ็กซ์นะคะช่างเอ็กซ์เป็นช่างประจำร้านตัดผมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
คือสืบเนื่องมาจากว่าวันเด็กแห่งชาติแบบนี้ทางร้านก็เลยอยากจะทำความดีเพื่อสังคมและก็ทำความดีให้กับเด็กๆด้วย
ก็เลยคิดไอเดียในการบริการตัดผมฟรีขึ้นมาโดยแลกกับการกอดพร้อมกับมีการรับบริจาคเงินตามจิตศรัทธาด้วยนะคะ
ใครสนใจจะบริจาคเงินตามกำลังศรัทธาก็ได้เหมือนกันเพื่อที่จะนำเงินไปร่วมสมทบทุนมอบให้กับบ้านเด็ก
ทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแถวนั้นเป็นจำนวนมาก
คุณเห็นไหมฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ย
สนใจกิจกรรมนี้มากนะคะมาร่วมทำบุญนะคะ
เพราะว่ารายได้อย่างที่บอกว่าจะไปช่วยเหลือน้องเด็กด้วย
แล้วก็คุณรู้ไหมเงินบริจาคเนี่ย
มันเป็นการส่งต่อความสุขให้กับน้องนะ
เรียกว่าสุขใจทั้งคนให้ทั้งคนรับเลย
คิดดีทำดีแบบนี้น่าชื่นชมนะคุณนะ
ปรบมือให้กับพี่เอ็กซ์หน่อยนะคะ
ปรบมือให้กับพี่เอ็กซ์แล้วไม่พอ
วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับพี่เอ็กซ์ผ่านทางโทรศัพท์ด้วย

ช่าง เอ็กซ์นะคะร้านตัดผมชื่อ ร้านอะไรนะคะ สวัสดีครับ อ๋อ
เอ็กซยังคงให้บริการตัดผมฟรีแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ?

เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ถึงวันนี้ครับ
วันนะคะอยู่ที่บริเวณไหนนะ

ช่วงเย็นนะคะใครว่างใครสนใจก็มาได้นะคะ
พี่เอ็กซ์คือแรงบันดาลใจที่มาให้บริการตัดผมฟรีแลกกับกอดอุ่นเนี่ยมายังไงบ้างคะมีที่มาที่ไปยังไง
มีที่มาคืออย่างนี้ครับมีอยู่วันหนึ่งลูกสาวป่วยเป็นไข้หวัดช่วงวันเด็กครับ
แล้วก็นอนอยู่บ้านดูทีวีเห็นคนนั้นไปงานวันเด็กคนนี้ไปงานวันเด็ก
เขาก็เลยถามผมว่าน่าสงสารเด็กจังเนอะที่ไม่สบายไม่ได้ไปเที่ยวงานวันเด็ก
ลูกรอมาทั้งปีแล้วอะไรอย่างนี้ครับอัน นี้คือแรงบันดาลใจครับ อืม ค่ะ
แบบนี้นี่เอง อะ โอ้โห
แล้วลักษณะของเด็กที่เราไปร่วมบริจาคเงินที่บ้านอากาเป้เป็นยังไงบ้าง

เลี้ยงจนโตเลยนะครับปสาม ปสี่ปห้าปหกนะครับอืมครับ ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็รับเลี้ยงเด็กกำพาที่พ่อแม่ไม่รับไปเลี้ยงนะครับ
ต้องทิ้งจากโรงพยาบาล ครับ มาเลี้ยงที่นิสูตรเนี่ยครับ
เอ็กซก็เลยตัดสินใจว่าจะนำรายได้จากการรับบริจาคตัดผมฟรีครั้งนี้
ไปช่วยเหลือน้องไปมอบความ สุขให้กับน้องด้วยใช่ครับ
เป็นยังไงคะการตอบรับในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
การตอบรับดีครับชาวต่างชาติเขาไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีวันเด็กแห่งชาติด้วย
เราก็ได้สื่อว่าประเทศไทยเรามีวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่นี่ชาวต่างชาติก็เยอะเหมือนกันนะคะ

รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความสุขให้กับเด็กค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจอะครับ ว่าส่วนหนึ่งเราเป็นในอาชีพช่างตัดผมที่ เราไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญที่ไหนอะครับ ค่ะ อืม
เราก็เอาเวลาส่วนหนึ่งที่มาทำบุญเพื่อสังคมเพื่อให้เด็กน้องที่เขาไม่ได้ไปเที่ยววันเด็กเหมือนคนอื่น
เขาเขาบ้านหลังเนี้ย ค่ะ เขาไม่สามารถไปเที่ยวกับเด็กอื่นได้ เด็กอื่นจะมองเขาแปลก
ลกๆอะครับ ใช่ ค่ะก็เลยอยาก ที่จะส่งมอบความสุขนี้ไปถึงมือของน้องๆเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่ดูเราอยู่ในตอนนี้รับรู้ข่าวสารกับเราในตอนนี้อยากจะมีส่วนร่วมในการทำบุญกับพี่ช่างเอ็กซ์ทำไงเอ่ย
ก็ส่วนหนึ่งก็ไปรอตัดผมวันนี้เลยนะครับตอนเย็นครับที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ อืม
เราก็จะนำเงินส่วนนี้ครับไปให้เด็กน้องครับ
เพราะช่วงเช้านี้เราเอาเงินบริจาค ที่ได้มาจากเมื่อวานครับไปให้น้องๆแล้ว ค่ะ
และของไปให้น้องแล้วส่วนหนึ่ง ใช่ครับวันนี้เราก็จะทำต่ออีกหนึ่งวัน ค่ะ
ต่ออีกหนึ่งวันแล้วก็จะนำรายได้ไปให้น้องอีกหนึ่งวันถูกไหมคะ

แล้วโครงการดีแบบนี้คาดว่าจะจัดต่อเนื่องไปอีกไหมคะ
โครงการนี้เราจัดมาปีนี้ปีที่สามแล้วครับสำหรับบ้านเด็กอากาเต้นะครับ ครับ ค่ะ

ก็เชื่อว่ายังคงมีการจัดแบบนี้ต่อเนื่องยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณช่างเอ็กซ์ด้วยที่หยิบยื่นน้ำใจแบบนี้ไปถึงมือน้องๆนะคะ

ขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะช่างเอ๊กซ์ครับ

คนดีอย่างนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกัน
ใช่สุด ยอดเลยคือคุณรู้สึกไหมว่าบางทีเนี่ยการให้อะไรเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้ลำบากไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรมัน มอบความสุขนอกจากว่าจะมอบความสุขให้กับผู้ที่ได้รับอย่างน้องๆในบ้านอากาเป้แล้วเนี่ย ความสุขที่ตัวเองได้รับมา มันก็ยิ่งใหญ่มันถึงบอกว่าเป็นควาอืมอืมอืมครับมสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับจ
และยังมีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนแถวนั้นไปร่วมทำบุญด้วยนะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆครับคุณผู้ชมครับ ใช่